มาดูปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรหาดใหญ่กันหน่อยนะคะ
ไปจับนักค้ายาเสพติดเป็นมือใหม่ค่ะ

สำนึกผิดขอตำรวจโทรศัพท์

แล้วพ่อไม่ว่าสักคำ ไม่คือ

ใช่ แต่คุณพ่อไม่ว่าสักคำ

เอเย่นค้ายาเสพติดมือใหม่
ร่ำไห้ร้องไห้ด้วยความเสียใจ

คุยกับพ่อแม่เพื่อกล่าวคำขอโทษ

เพราะหากไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ทีนี้พอลูกชายมาถูกจับแบบนี้
พ่อเนี่ยยังไงก็เป็นพ่อค่ะ

ทีนี้การจับกลุ่มดังกล่าวเนี่ยย้อนกลับไป

ปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่หรือว่าชุดตะวัน

คือไปจับได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งนะคะ

เขาก็ให้การนะคะบอกว่าเสพไอซ์เนี่ย

เพิ่งจะหัดมาค้าไอซ์ได้สองสัปดาห์
ลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ยอมรับว่าเพิ่งจะเคยถูกจับ

ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง

แล้วก็เอามาแบ่งขายให้กับลูกค้ากรัมละห้าร้อยบาท
ตำรวจจับได้ก็แจ้งไปสองข้อหานะคะ
คือค้ายาเสพติดแล้วก็เสพยาเสพติด
ดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ